คุณผู้ชมคะเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเสาไฟฟ้าเนี่ยมันหักโค่นลงมา
ซึ่งมันเกิดมาจากสองอย่างหนึ่งคือสายมันหย่อนก่อน
สองคือรถมันสูงรถหกล้อคันนี้ค่ะมันสูงมาก
แล้วมันไปเกี่ยวกับสายคือปกติสายตรงนี้มันก็หย่อนลงมาอยู่แล้ว
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุมันหย่อนมามากกว่าเดิม
แล้วเจ้าของรถเขาไม่รู้อะค่ะเขาก็ขับไปเลย
ปรากฏว่าเสาไฟฟ้าล้มระเนรนาศแล้วก็มาทับรถยนต์ที่อยู่ข้างล่างที่จอดอยู่ด้วยนะคะ
บางคนกำลังจะเดินขึ้นรถพอดีคุณ
แล้วเสาไฟมันล้มลงมาพอดี โชคดีที่หลบทัน ใช่ค่ะ
แล้วเกิดตอนเช้าคุณเก้าโมงนี่ถือว่าคนก็ยังไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาดนะคะ
เกิดขึ้นวันนี้เลยตำรวจสพเมืองชัยนาธเนี่ยก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
รถหกล้อเป็นรถที่บรรทุกผงปรุงรสอาหาร
แล้วหลังคาตู้สินค้าดูสิคะหลังคามันสูง
ก็เกี่ยวกับสายไฟที่มันพาดผ่านตรงทางเข้าลานจอดรถตลาดภาษีซุงอยู่ในตัวเมืองชัยนาธ
ทีนี้โอ้โหดูสิคันนี้นี่หนักเลยนะ

เกี่ยวเสาไฟมาเสร็จแล้วปั๊บมันก็ดึงรั้งเสาต่อมาค่ะ
ทำให้มันล้มฟาดลงพื้นสามต้น
ต้นไม้ก็ล้มทับรถยนต์ที่จอดอยู่ตรงนั้นอีกนะคะ

ส่วนสายไฟก็ฟาดลงมาบนหลังคากระบะที่ขับผ่านมาอีกคันนึง

กลัวไงไฟมันจะดูด
นี่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จังหวัดชัยนาธเนี่ยนะคะ

เร่งกู้เสากู้สายต้องเปลี่ยนใหม่
ให้ไฟกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
นี่น่าจะใช้เวลาเป็นสิบชั่วโมงเหมือนกันนะคะครับ
ทีนี้ พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

เขาบอกว่าผมเนี่ยมาซื้อของตอนเช้า

จู่เสาไฟมันล้มลงมาเลย

เขาบอกว่าตอนนั้นยังโชคดีนะ
คือถ้าเขาเปิดประตูรถด้านหน้า
เสาไฟมันหล่นลงมาพอดีตกลงมาพอดีเนี่ย

แต่ตอนนั้นเขากำลังเก็บของหลังรถ
เปิดกระโปรงหลังรถเพื่อจะเก็บของเห็นไหม

และทีนี้พอเห็นเสาไฟมันล้มลงมา

เขาบอกดีไม่อยู่ตรงประตูฝั่งคนขับ
ใช่ถ้าเกิดว่าขึ้นรถแล้วเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าตอนนั้นพอเจอเหตุการณ์ตรงหน้า

คือสตันไปหมดตกใจทำอะไรไม่ถูกนะคะ
นายประวิทย์ธรรมจิตอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ยก็ขับรถมาส่งสินค้า

ทุกครั้งสายไฟมันจะหย่อนลงมา

แต่รอบนี้วันนี้
สายไฟมันหย่อนมาจากระดับเดิมอีกผมไม่ทันดู
ผมไม่ทันสังเกตมารู้อีกทีนึง
หลังคารถของผมเนี่ยมันเกี่ยวกับสายแล้ว
แล้วทีนี้พอผมขับไปโอ้โหมันก็ดึงกัน
แล้วก็เสาไฟมันก็ล้มจนมันเกิดความเสียหายแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ต้องเชิญตัวคนขับรถ
นายประวิทย์คนนี้ไปสอบสวน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องตกลงค่าเสียหายกับเจ้าของรถด้วย
กี่คันแล้วเนี่ยที่เสียหายรวมถึงเรื่องของเสาไฟ
คุณค่าเสียหายเสาไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นของหลวงเป็นของรัฐ
ที่ประเมินค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยห้าแสนเลยนะคะ